แซ่บแซ่บแซ่บมาแซ่บกันให้เสดิร์ดรับวันแม่
บอกเลยนะว่าร้านนี้เนี่ยของทะเลต่างเขาสดสด
เหมือนยกทะเลมาไว้บนจานเลยทีเดียวล่ะครับ
แถมเมนูย่างเมนูทอดรสชาติเนี่ยก็ไม่แพ้ใคร
สายยำสายแซ่บต้องโดนเพราะนี่คือร้านจบที่ยำ
น่ากินสุดๆเลยค่ะและตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านจบที่ยำ
คุณเบียร์และคุณนนท์ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหเดินมาตามกลิ่นเลยนะ จริงค่ะ
ยำเนี่ยมันมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์จริง คือกลิ่นได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าแซ่บอะ
ถูกต้องเลยแล้วเมนูแต่ละอย่างที่นำมาโชว์ด้านหน้านี้ก็น่ากินด้วยนะคะ
คนชอบไปทานอาหารกันข้างนอกครับ แล้วก็ผมจะเป็นคนออกความคิดเห็น

เธอเธอทานอะไรดีสามีก็ตอบว่าอะไรก็ได้

ใช่ค่ะ สุดท้ายแล้วพูดมาหลายเมนูก็จะมาจบที่ยำ

ค่ะทานนั่นก็ไม่เอาทานนี่ก็ไม่เอา

แค่สตอรี่ชื่อก็บอกว่าน่าสนใจแล้วนะคะ
ทำไมถึงมาเลือกเปิดยำเปิดขายยำ
เพราะจริงมันก็มีหลายร้านเหมือนกันนะที่เขาขายยำอะค่ะ ค่ะ
ในช่วงนั้นเบียออกจากงานประจำค่ะ

แล้วก็เลยเลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบและถนัดคือทำอาหาร
นนท์ก็เลยถามว่าแล้วเราชอบทำอะไร
ก็เลยบอกว่าถ้าเป็นช่วงนี้เบียชอบทานยำ

ผลตอบรับโอเคเลยครับมีลูกค้าได้รู้จักร้านเรามากขึ้นครับ
แล้วก็ตอนนี้มีทั้งหมดสามสาขาครับ

มีที่อ่าลาดพร้าวครับหน้าโลตัสหอวังนะครับ
แล้วก็จะมีที่จอร์ดแฟร์แดนเนรมิตครับ

โอ้สามสาขาในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ
พูดถึงเรื่องของร้านยำมีเยอะนะ

แต่จบที่ยำจุดเด่นคืออะไรคะ
จุดเด่นก็คือจะเป็นน้ำยำของเรา
แล้วก็ปลาร้าของเราที่เบียร์เป็นคนคิดสูตรเอง
ทุกอย่างเบียจะเลือกวัตถุดิบเองหมดเลยค่ะ
แล้วก็ขนาดมะนาวก็จะเป็นส่วนของคุณพ่อเองจากเชียงรายเลยค่ะ

วัตถุดิบอะไรที่เลือกได้เลือกเอง

เพราะว่าเราก็สามารถควบคุมคุณภาพได้

ปลาร้าทั้งมะนาวทุกอย่างเลย
แล้ว signature ถ้าบอกว่าเอ๊ะร้านยำมีเยอะแยะแล้ว
มีวัตถุดิบที่เราเลือกเองแล้ว

ถ้าเป็นเมนู signature จะเป็นยำจบที่ยำครับเป็นยำจานใหญ่

ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่เมนูที่อยู่ด้านหลังนี้ไหมคะ

ถ้าจะมารายการเราไม่เห็นแค่ภาพนะ
ต้องเห็นตัวจริงของจบที่ยำ

ช่วยสาธิตทำเมนูจบที่ยำให้เราดูหน่อย

ใช้คำว่าเสียสละเหรอคะคนอื่นก็อยากเสียสละเหมือนกัน

ค่ะเดี๋ยววันนี้เบียร์จะทำจบที่ยำนะคะ
เป็นสูตรปลาร้านะคะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำยำนะคะที่เบียร์คิดค้นสูตรขึ้นมาเฉพาะของร้านเรา

ประมาณอ่าจริงๆแล้วอะค่ะ
แค่เราเราเป็นคนทานปลาร้าอยู่แล้วส้มตำอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ กว่าจะแบบลงตัว
โอเค อะคลุกเคล้าให้เข้ากันใช่ ค่ะ
วัตถุดิบสำคัญเลยก็คือจะเป็นน้ำตาลนะคะ แล้วก็ อ่ามะนาวมะนาวเราจะเน้นใช้มะนาวสดคั้นวันต่อวันเท่านั้น ค่ะ
เดี๋ยวเบียร์ราดเลย หอมหอมค่ะ หอมค่ะ แต่ว่าอันบ่บ่เหม็น
ราดลงไปแล้วในในจานต้องมีอะไรบ้างคะคุณเบียร์
ในนี้ก็จะมีปูม้าสดปูม้าสุกนะคะ
แล้วก็กุ้งสดกุ้งสุกแซลมอน ไข่แดงเค็มแล้วก็หมูยอแล้วก็ไส้กรอกค่ะ
โอ้โห จานเบอร์เริ่มเลย

แซลมอน โอ้โห
โอเค เอาได้ไปหนึ่งอู้ตายแล้วขออนุญาตดูใกล้ๆนะคะ
ดิฉันจะช่วยผ่อนคลายความหนักของคุณด้วยการชิมให้มันเบาลง
ฉันจะปฏิเสธก็ไม่ได้เพราะเห็นคุณเช็ดจานเช็ดช้อนแล้วเรียบร้อย

คุณช่วยดิฉันเลย มาค่ะ

ลมอน โอ้โห เน้นๆเลยอะ ไปแล้วนะ ใครหัวเราะคะทางด้านนู้นคะแค่พูดว่าแซลมอนเฉย ๆอ่าเอ้ยอันนี้
อยากถามตัวนี้ฮะ ราคาเท่าไหร่ฮะถ้าเป็นเมนูนี้ครับ

บาทแล้วอย่างกระแสตอบรับสำหรับเมนูนี้เป็นไงบ้างครับ
ดีครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะมากันหลายท่านใช่ไหมครับ
ก็คือถ้าเป็นยำจานนี้ก็จะได้อาหารที่หลากหลายครับ
มีกุ้งมีปูม้ามีแซลมอนนอร์เวย์มีหมูยอมีไส้กรอก โอ้โห
ไข่แดงเค็มด้วย ฟังดีนะ

เพราะว่าลูกค้าจะได้ทานดิบได้แบบไม่มีพญาติ

จูด้งอยากชิมไหม

ถ้าคุณจะโผล่มาสักขนาดนี้แต่ว่า
คุณยังไงฮะ มัน อร่อยมากเลยค่ะคุณรสชาติเป็น ไงฮะ

มันไม่ได้นัวแบบไปทางใดทางหนึ่งแต่แบบทุก

เราต้องบอกนะเพราะว่าเราทานยำกันมาเยอะนะคะ

อันนี้นัวจริงจบที่ยำนี้เลย
จบที่นี่แหละค่ะ แต่มีอย่างอื่นให้เลือกด้วย

อันนี้ค่ะ ซึ่งจานนี้เราทางร้านนะคะ อันนี้นะครับ
นะคะ แล้วก็ให้เขาตกแต่งมันน้อย

หมักข้ามคืนหนึ่งคืนด้วยงั้นตอนนี้ไม่ต้องรอช้า
เป็นอีกหนึ่งเมนูของทางร้านจบที่ยำค่ะงั้นระหว่างนี้ถามคุณนนท์อีกทีแล้วกัน
นะคะว่าเราจะทานเมนูอะไรได้อีกไหมในอนาคตคะ
แล้วก็ตำปูปลาร้าครับ โอ้โห นะเมนูส้มตำกับเมนูยำเนี่ย
กันไปเลย ถูกต้องนะคะ
ไหนก็วันนี้ทั้งสองท่านมาถึงที่รายการคู่กัดสะบัดข่าวแล้ว อ่า

มีครับ อ่าโปรโมชั่นในวันแม่นะครับ อ่าอ่า

เราจะลูกค้าที่มาทานยำที่ร้านนะครับ
สั่งยำเมนูใดก็ได้เราจะแถมอ่าส้มตำหนึ่งจานครับ
เลือกได้จะเป็นตำไทยหรือว่าตำปูปลาร้าก็ได้ครับ ค่ะ
นะคะเอาเมนูคุณจะสั่งอะไรก็ได้
แต่ตอนนี้คุณจูด้ง ไม่สั่งอะไรแล้ว
แจ่วก่อนเลย ไมโลใครสั่งแล้วนะคะ
แต่สังเกตคอหมูเขาคือไขมันน้อยจริง

คุณ โอ้โหเนื้อแน่น

ด้วยสิ่งที่มันเกิดขึ้นความอร่อย
เพราะว่าเขาคัดเลือกแต่สิ่งที่ดี
เอาฝากร้านกันหน่อยค่ะพี่กัดอยู่ที่ไหนบ้างคะ
สาขาบางบัวทองด้วยครับอีกหนึ่งสาขา ได้เลยนะ
ใครสนใจไปไม่ถูกหรืออยากจะโทรจองโทรสั่งก่อนก็เบอร์โทรหน้าจอนี้ได้เลย
หรือเฟซบุ๊กก็สะกดจดที่ยำนะคะ